ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ยะลานะคะ มีคนร้ายขโมยรถกระบะค่ะ แล้วก็ในรถเนี่ยมีเด็กอยู่ สาม คน คนร้ายหนีไปในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และจากการตรวจสอบประวัติคนร้ายเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะ เคยก่อเหตุขโมยรถมาแล้วตั้ง สี่ คัน เดี๋ยวเราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลาภาพนี้นะคะ ผู้ชายคนนึงก็จะ

ที่คนร้ายขโมยอะค่ะ ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี ว่าเจอเด็กสามคนถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ริมถนน แยกบ้านโต๊ะปาเกะอำเภอรามันจังหวัดยะลา เด็กก็ร้องไห้กันใหญ่คุณผู้ชมเด็กก็กลัวนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ

จะขับรถกลับแต่ว่าแวะจอดเพื่อลงไปซื้อข้าวให้ลูกให้หลานกิน

ยืนยันว่าลงไปแค่แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที

ตกใจมากรีบแจ้งตำรวจค่ะ
ประมาณห้านาทีครับ คนร้ายก็ ลูกๆก็นอนอยู่ในรถอยู่ นอนคนหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์อยู่อยู่ในรถเราก็ได้ไม่ไม่ได้ดับรถที กลัวแกหายใจไม่ออกไง พอลงมาก็ไปซื้อข้าวตามปกติครับ
ประมาณห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้

ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เด็กทั้งสามคนปลอดภัยก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง
แล้วรถล่ะคะรถที่ถูกขโมยไปล่ะคะ
ตำรวจที่นราธิวาสบอกว่า
เจอรถที่ถูกขโมยไปค่ะ
จอดทิ้งเอาไว้ในป่าพงหญ้าที่บ้านตะโละมานอ
อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
คือคนร้ายเนี่ยขับหนีสักหกสิบกิโลได้นะคะ

แล้วก็นำไปเปรียบเทียบประวัติอัธยากร

ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือเปล่า

กับที่เคยก่อเหตุขโมยรถต่อเนื่องสี่คันก่อนหน้านี้
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ